ชนบุรีหน่อยคุณตาสมปองแกตอนตีห้าครึ่งนะออกจากบ้านมา

ขี่มอเตอร์ไซค์ไปสักพักอ้าวน้ำมันหมดกลางทาง
เข็นกลับบ้านมาพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ไปเจอใครไม่รู้ออกจากบ้านตัวเองมา
ใส่ไอ้โม่งมาด้วยนะ ถือสากมาด้วย เอาละ

เป็นย่าใช่ไหม

พ่อพ่อจำได้ป่ะ นั่นน่ะเหรอที่รองเท้าใช่ไหม ของใครรองเท้าใคร รองเท้าผมอะไม่รักมา โอ้โหตาสมปอง ยับเลยอะตีทั้งหัวตีทั้งหน้าบวมปูดไปหมด โอ้โหเลือดอะเนาะ
นะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องช่วยประถมพยาบาลไปแล้วตาสมปอง
อยู่ตรงถนนหน้าบ้านของลุงแกเนี่ยในอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีครับ
โอ้โหปูดเป็นลูกมะกรูดหลายจุดเลยอะ
ใกล้กันมีสากกระเบือยาวสักฟุตหนึ่ง
แล้วก็รองเท้าผ้าใบหนึ่งคู่ประแจเครื่องมือช่างกันไกล

ไอ้พวกนี้มาจากบ้านตาสมปองหมดเลยนะ

เห็นคนร้ายมันสวมหมวกไอ้โม่งมา

ช่วงเช้าเมื่อวานครับช่วงเช้าเมื่อวันอาทิตย์สามกันยายน
ด้วย ถือของเต็มเลยนะออกมาจากบ้านตาสมปองเลยตะโกนถามเฮ้ยมาทำไมเท่านั้นแหละครับ
คนร้ายกระโจนเอาสากคุณผู้ชมแข็งกระหน่ำตีกระหน่ำตี
ตาสมปองล้มลงไปแล้วคนร้ายก็รีบหนีไปเลย ตาสมปองยังพยายามตั้งสตินะ
โอ้โหคุณผู้ชมขนาดล้มไปแล้ว นึกภาพนะพังงกหัวขึ้นมาอืม
ผงกหัวขึ้นมาจะดูไอ้ทะเบียนมอเตอร์ไซค์ของคนร้าย เห็นไหม
เห็น ห้าแปดเจ็ดหนึ่ง เออแต่หมวด โอ้จำแม่นด้วย
หมวดอักษรกับจังหวัดเนี่ยมองไม่ทันนะสิฟังตาสมปองหน่อยครับ
พอเห็นผมมันก็วิ่งออกมาถือกระเบือมาเลย ตีตาเลยเหรอ อ่า ครับ
ล็อกมา ครับแล้วตาแล้วเขามารถอะไรครับมอไซค์รถคนร้ายอะ
มอไซค์สีอะไรฮะ สีดำห้าแปดเจ็ดหนึ่ง
สีดำๆแล้วก็ไม่ไม่ไม่ไม่แล้วก็เก่า โอ้อาการหนักเลย
คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ก็พาคุณตาเนี่ยไปโรงพยาบาลเลยส่วนทางคดีครับ
ตำรวจสภสัตหีบคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนเมายาหรือไม่ก็วัยรุ่นในพื้นที่มาดักซุ่มอยู่
เห็นคุณตาออกจากบ้านปุ๊บตั้งแต่ตีห้าครึ่งก็เลยสบโอกาสเข้าไปลักขโมยของเลย
แต่กระป๋องแป้งเด็กใช้แล้วด้วยนะพี่เบิร์ต ก็ อ่าอ่า
ไปทำอะไรอะขายก็ไม่ได้ไม่แน่ใจเอาไปทำอะไรครับ
นี่ครับคุณผู้ชมมาทั้งหมดนี้ที่โจรมันไปเอามาจากบ้านตาสมปองนะ